ขออนุญาตได้เป็นผู้ให้คำตอบแทนนะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็มอบผมคงเป็นในฐานะผมเองเป็นเป็นจิตแพทย์ด้วยนะครับนำเรียนว่าข้อมูลต่าง
เรื่องของการฆ่าตัวตายนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็โดยตั้งแต่ท่านผู้บริหารระดับสูงตั้งแต่ท่านรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านปลัดกระทรวง
แล้วก็มีการเทียบเคียงนำกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจากข่าวหน้าหนังสือพิมพ์มา
แล้วรวมถึงการ ดูบทความทางวิชาการที่เกิดขึ้นนะครับ
สิ่งที่ได้รับทราบมานั้นก็ต้องขอบคุณทางนักวิชาการ
ขอบคุณทางสื่อมวลชนที่นำเสนอภาพนี้ เรามาย้อนหลังดูข้อมูลจากทางด้านกรมสุขภาพจิต
ได้นำรายงานขึ้นมานะครับ เอ่อ ตัวเลขที่มีการเอ่อ
รายงานกันขึ้นมาในปีนี้ก็น่าห่วงจริงๆครับเพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้เป็นวิกฤตทั่วโลก
แล้ววิกฤตของคนไทย การยอมรับว่าเป็นสถานการณ์วิกฤต
สิ่งที่จะกระทบกลับมานอกจากเรื่องของทางด้านการป่วยทางกายแล้ว การป่วยทางจิตเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกครับ
ว่าเป็นผลกระทบที่ชัดเจน แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่เพียงแค่ประเทศไทยเราเท่านั้นที่เผชิญด้านนี้ทั้งทางกายและทางจิต
และแนวโน้มการพยากรณ์ด้านนี้ก็เหมือนกับการพยากรณ์โรคติดโรคนะครับ ว่าคงจะต้องเห็นตัวเลขของการเสียชีวิตจากการพยายามทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายนี้ขึ้นไปด้วยเหมือนกัน

ในหลักการของการดูแลเรื่องของปัญหาการฆ่าตัวตายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ เพราะฉะนั้นสัญญาณของการฆ่าตัวตาย สัญญาณของการเจ็บป่วยทางจิตทางกายต่างๆ ที่มีมาก่อน เป็นกระบวนการที่พี่น้องทางด้านสาธารณสุข จะต้องเข้าไปดูบวกรวมกันกับเรื่องของทางด้าน ภาคของ เศรษฐกิจต่างๆ การแก้ไขปัญหาที่
ของการผลกระทบทางด้านสิ่งต่างๆเหล่านี้ การมีความคิดเรื่องของการฆ่าตัวตายเนี่ยหลายคนเคยบอกกันนะครับในเชิงวิชาการ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นจะมีลักษณะสัญญาณการแสดงออก
ขอให้ประชาชนคนไทยที่อยู่ใกล้ชิดเป็นญาติหรือเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ย

แล้วร้องขอความช่วยเหลือมายังกระทรวงสาธารณสุข
เรามีสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สามารถที่จะเอ่อเรียก ใช้บริการได้ทันทีนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปช่วยกันแก้ไข
เราเคยเจอวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับที่เราเรียกว่าต้มยำกุ้ง
ตอนนั้นตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายนะครับเพิ่มขึ้นไปเป็น แปดจุดสาม ต่อแสนประชากรนะครับ
แต่ครั้งนี้ณเวลาตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนั้นนะครับยังมีมาตรการที่พวกเราสามารถที่จะป้องกัน
ทำให้ตัวเลขลดลงได้แต่ต้องร่วมมือกันในทุกๆภาคส่วนครับผม